ถึงแม้มันโดนชนมันขอสู้กับ
โดนชนกี่ครั้งก็ตั้งขึ้นมาใหม่ได้ครับ
โอ้โหคุณคือหลายรอบมากอะช่วงนี้เขาฮิตอะไรนะ
เราสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับใช่ไหม

เสาสู้กับ เออไม่รู้กี่ชีวิตกันดี

ที่ผิดทางหรือว่าคนไม่เห็นจริงเหรอ?

ทีมข่าวลงไปคุยกับเจ้าของคลิปนี้หน่อยคุณอุเทนบอกว่าที่โพสต์ลงไปเนี่ย
คือเสานี้มันโดนรถชนทั้งรถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกเดี๋ยวถอยถอยชนเดี๋ยวเฉียวชนเป็นประจำ
ล้มแล้วล้มอีกป้ายก็หลุดบางครั้งเสาก็หักรวมละห้าหกครั้งก็เกรงว่ามันจะอันตราย
นะฮะเสาต้นนี้เหมือนมีอาถรรพ์เหมือนกันส่วนตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเสาเก้าชีวิต
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงไปเพื่อเตือนชาวบ้านขับรถก็ถอยรถอะไรก็ต้องระวังเสามันหน่อย
นะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงไปสำรวจจุดนี้
ส่วนตะบนพยอมลงพื้นที่ไปเหมือนกันครับ

นำสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงไปติดเอาไว้เพิ่มการมองเห็นแล้ว

นี่ครับพี่คนนี้ชื่อว่าคุณสมเดชเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บอกว่าไอ้เสานี้มีมานานแล้วก่อนสร้างตึกด้วยซ้ำไป
ร้านค้ามาปลูกที่หลังเสานี้หมดเลยนะครับ
ทีนี้เนี่ยพ่อค้าที่ขายของอยู่ชื่อว่าคุณสุรพินก็บอกว่า
อุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนกับเช้ามืด
ลักษณะคือปัญหาคือแสงส่องสว่างมันไม่พอ
ทำให้คนที่เขาจอดรถมองไม่เห็นก็เลยไปเฉียวชนเสา
ก็หวังว่าในพื้นที่น่าจะเพิ่มไฟซะ
หรือเพิ่มอะไรที่ทำให้คนจะเห็นเสามันชัดซะ
เพราะเสาอยู่มาก่อนแต่ไอ้ตึกร้านค้ามาที่หลัง
สุดท้ายก็ฝากคนขับรถระวังเสาแล้วกันนะครับ